พาคุณผู้ชมไปดูการบุกจับนักพนันกันหน่อยนะคะทั้งวงไพ่ทั้งไฮโลค่ะ
ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะเจ้าหน้าที่ไปถึงแตกกระเจิงกันหมด
พยายามหนีแต่ว่ารอดไหมพาคุณผู้ชมไปดูค่ะ
จุดนี้เป็นบ่อนการพนันเขาจัดห้องเป็นห้องห้องห้อง
แต่ว่ามันไม่ค่อยมิดชิดเท่าไหร่อะเนาะมันเป็นลักษณะเป็น
เป็นคอกคอกอะนะ ก็เห็นอยู่เนี่ย คอกแบบเนี้ย ค่ะ
นี่เป็นการทำงานของชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองของร้อยเอ็ดนะคะ
ส่วนที่กำลังกับชุดเฉพาะกิจเคลื่อนที่เร็วจากอำเภออาจสามารถ
ไปบุกจับนักพนันทั้งไพ่ทั้งไฮโลค่ะ จุดนี้ที่เขาตั้งเป็นบ่อน
คุณผู้ชมอยู่ห่างจากโรงพักห้าร้อยเมตรเท่านั้นเองนะคะ
ทำให้เหล่านักพนันทั้งชายหญิงแตกกระเจิงกันไป
หลายคนปีนหน้าต่างต้องไล่จับกลหนชุลมุนค่ะ
ใช้เวลาพักใหญ่ไล่ต้อนทั้งชายทั้งหญิงมารวมตัวกัน
นับได้ ยี่สิบเก้า รายด้วยกัน
บางคนก็ต้องขึ้นไปอยู่บนหลังคาเนาะไม่รู้ปีนขึ้นไปได้ยังไง
ส่วนของกลางตรวจยึดได้หลายรายการนะคะ เงินสด สี่พัน บาท
อุปกรณ์ก็ทั้งไพ่แล้วก็ไฮโล
ทั้งหมดถูกดำเนินคดีข้อหาร่วมกันลักลอบเล่นการพนันไพ่และไฮโล
พนันเอาทรัพย์สินโดยผิดกฎหมายและฝ่าฝืน
ประกาศห้ามชุมนุมทำกิจกรรมและการมั่วสุมค่ะ